ผมพาไปที่อำนาจเจริญหน่อยครับริมแม่น้ำโขงมันจะมีแพร่ให้คนไปนั่งทานอาหารกัน
พักผ่อนหย่อนใจกันก็จะมีวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับวัยรุ่นต่างถิ่น
ไปนั่งอยู่สองกลุ่มตอนแรกยังไม่เมาทุกคนก็เป็นมิตรกันดี
เหล้าเข้าปากปุ๊บแปลงร่างฮะองค์บากเข้าสิงหรืออย่าง
ไรก็ไม่ทราบแซวกันเรื่องผู้หญิงเริ่มเขม่นกันเริ่มไม่เข้าหู
กันสุดท้ายเละเทะชุดละมุนไปหมดเลยครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว
อีกแล้วผู้สาว
ไปไปไปไป

ชิวริมแม่น้ำโขงสักพักหนึ่งจู่ก็ตีกันนะครับ
มีคนตกแพร่บ้างขวดมาไม้มาเริ่มลุมมาตุ้มกันอยู่แบบนี้ฮะ
คนที่เขาอยู่ในแพร่ฝั่งตรงข้ามก็ถ่ายกันไป

ครับนะกลัวจะโดนลูกหลงเหมือนกันนะฮะเนี่ยฮะมัน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะความเมาเมาแล้วก็คำเมนต์กัน
เปิดศึกตะลุมบอลกันแบบนี้นะฮะไม่กลัวว่าใครจะโดนลูกหลงหรือเปล่าเลย
หยิบขวดเบียร์ขวดเหล้ามาฟาดมาเฟี่ยงใส่กัน
บางคนโดนต่อยจนตกน้ำไปยังกระโดดตามไปต่อยในน้ำซ้ำอีก
ชุดละมุนวุ่นวายไปหมดฮะไม่ได้แคร์สายตาใคร
คือเหตุการณ์นี้คนถ่ายเองก็พยายามจับใจความได้ว่า

สองกลุ่มนี้น่าจะแซวกันเรื่องของผู้หญิง

นะฮะก็เมาพอกันนะฮะพอพูดจาไม่เข้าหูอารมณ์มันมา
สุดท้ายไม่รู้จะมีใครบาดเจ็บบ้างหรือเปล่า
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีการไปแจ้งความเอาผิดกันแต่อย่างใดนะครับ